กลัวเอาเอาดูไปพร้อมๆกัน แล้วลองเดาสิมันตัวอะไรครับคุณผู้ชม เฮ้ยเยอะอยู่นะ มันดูแบบเลื่อมๆมันๆ เออปลาไหลปะ โอ๊ยเยอะเลยอะ ขนลุกอะ ปลาไหลปะ

แล้วถ้ามันมาจากเหนือล่ะคะ ก็จะเป็นสลามันเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้า
ถ้ามันมาจากทางใต้ล่ะคะ โอ้ก็จะเป็นสลาจังหู ดิฉันว่ามันไม่

คุณผู้ชมครับลักษณะรูปร่างของมันนะสลาแมนเดอร์
หัวกลมแบนใหญ่ตัวเนี่ยมันจะออกแบนหน่อย
ตามันจะเล็กนิดเดียวแต่ปากเนี่ยกว้างมาก
บางตัวหางยาวมีแผ่นหลังคล้ายครีบก็มีขาสั้นสี่ขา
ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมบางคนชอบนะ
บางคนบอกสลาแมนเดอร์น่ารักดี
บางคนเขาเลี้ยงนะ จริงมันเป็นแป้นอะนะ เออ
คือเมื่อโตเต็มวัยความยาวได้สักสองเมตรนะ
แล้วเขาว่ากันว่ามันอายุยืนนะทำเป็นเล่นเห็นตัวอย่างนี้
อายุสามสิบปีอัพก็มี

มีคนเอาไอ้สลาแมนเดอร์ไปกินนะ เป็นอาหารของคนเหรอ

จริงเหรอ จริงอันนี้เรื่องจริง

หมายถึงคนอื่นที่เขาเป็นติ๊กต๊อกเกอร์คนที่ทำคอนเทนต์ในออนไลน์
เขาเคยเอาไปประกอบอาหารแล้วกินโชว์ให้ดู
ขนลุกเลย แต่ว่าจริงๆคือตัวเงินตัวทองอย่างตัวแลนอุ้ยเหรอ คะ
เขาก็กินกันนะใช่ไหมแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสายพันธุ์คล้ายกัน
หรือเป็นญาติกันห่างอะไรยังไง ผมไม่ค่อยได้ติดต่อแล้วนานหายไปนานแล้ว ญาติคุณรู้จักปะ
ขอบคุณ TikTok นี้ก่อนขอบคุณ TikTok จากคุณบูนหนึ่งสองศูนย์สี่สี่ครับจ้ะ